มาดูภัยสังคมและทำลายภาพและการท่องเที่ยวของที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
โจรค่ะวิ่งราวทรัพย์เน้นไปที่

และพฤติการของเขาเนี่ยหลังจากที่ขโมยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ช่วงนั้นเขารู้ตัวแล้วเนี่ยนะคะเงินเก็บไว้แต่โทรศัพท์มือถือที่ขโมยมา
กลัวตำรวจตามทันไงเห็นมือซ้ายไหม
ลงไปแล้วตรงสะพานทิ้งลงน้ำไปเลย
กะว่าตำรวจจะไม่เห็นของกลาง

โอ้โหริอาจจะเป็นโจรแต่ใจไม่ด้านพอ
แต่ถามว่าตำรวจละความพยายามไหม
ไม่นะคะภาพกล้องวงจรปิดเนี่ย
มันทำให้เห็นไงว่าเอาไปทิ้งที่ไหน
จุดนี้คือสะพานแม่ขาถนนถนนระแกงตำบลหายาอำเภอเมืองเชียงใหม่

เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดประสานกู้ภัย
กู้ภัยไปงมให้หน่อยจะเอาของกลางให้ได้
กู้ภัยได้จริงค่ะโทรศัพท์มือถือเสร็จค่ะ
ผู้ต้องหาถูกรวบตัวนะคะชื่อว่านายชัยมงคลแจ้งคง
การก่อเหตุของเขาคือไปวิ่งราวทรัพย์นักท่องเที่ยว
ที่กำลังปั่นจักรยานชิวชมวิวอยู่ในเมืองเชียงใหม่
สิ่งที่เขาได้มามือถือกับเงิน
เขาคิดว่ามือถือเนี่ยมันจะเป็นเบาะแส
ให้ตำรวจเอามาเป็นของกลางดำเนินคดีกับเขาได้
แต่เงินเนี่ยเขาเอาไปใช้เอาไปใช้ได้เขาก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือไปทิ้ง
แต่สรุปสุดท้าย ไม่เป็นไปตามที่เขาคิดเนี่ยนะคะ

นอกจากนี้เพิ่มเติมตรวจปัสสาวะคุณเสพยาเสพติด

ใช่แล้วก็ยอมรับว่าได้เสพยาเสพติด
และหลังจากนั้นเอาไปเลยค่ะวิ่งราวทรัพย์และเสพยาเสพติดนะคะ